วันนี้มีการเปิดตัวคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคไทยรักษาชาตินะครับ
โดยบรรดาคณะกรรมการบริหารพักนั้นก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานของอดีตแก่นำพักเพื่อไทย

ส่วนเป้าหมายของพักการเมืองนี้วางไว้อย่างไร
เจาะประเด็นจากรายงานครับ การเปิดตัวของพรรคไทยรักษาชาติอย่างเป็นทางการโดยให้นายปรีชาพลพงพาณิชย์อดีตสสจังหวัดขอนแก่นบุตรชายของนักการเมืองรุ่นเก่าอย่างนายเสริมศักดิ์พงพาณิชย์ขึ้นมานั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคถือเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้อีกรูปแบบ
โดยมีเป้าหมายเก็บเกี่ยวคะแนนตามน้ำจากผู้ที่ชื่นชอบพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะยี่ห้อทักษิณ นายปรีชาพลหัวหน้าพรรคยืนยันว่า แม้ตัวเขาจะมีประสบการณ์ทางการเมืองเพียงแค่ สิบเอ็ด ปี
แต่เชื่อว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้มาจะนำให้พักประสบความสำเร็จ
พร้อมตอบคำถามถึงชื่อย่อและสัญลักษณ์ที่สื่อไปถึงทักษิณ
ว่าแล้วแต่มุมมองซึ่งถือเป็นเรื่องนานาจิตตัง
ทุกคนล้วนแล้วแต่มีอุดมการและมีความเชื่อมีความคิดของตัวเอง
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่แปลกใหม่อะไรนะครับ
โดยรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้มันก็เขียนไว้
เพื่อที่จะทำให้เกิดพรรคเล็กพรรคน้อยเกิดขึ้นมากมาย
ฉะนั้นเหตุผลในการย้ายพรรคของหลายๆคนอาจจะมีเหตุผลที่แตกต่างกันไป
แต่วันนี้ผมยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนได้เลยว่า
การย้ายพักหรือการมาร่วมงานของพวกเราทุกๆคนนั้น
เรามาเพราะว่าเราเห็นว่านี่คือโอกาสในการที่จะทำให้กับพี่น้องประชาชน
แต่ผมเรียนว่าพรรคไทยรักษาชาติทสชเนี่ยมันเขียนไว้ในข้อบังคับของมันชัดเจน
ว่าไทยรักษาชาตินั้นหมายถึงการรวมกันให้เป็นหนึ่งของปวงชนชาวไทย
ในการปกป้องรักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ
เรื่องตัวย่อนั้นหรือโลโก้นั้นอาจจะไม่เรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
มันทำให้คนจำได้แต่สิ่งสำคัญคือจิตวิญญาณ
นะครับอุดมการณ์และตรรกะแล้วก็แนวทางการทำงานของพรรคต่างหากนะครับ
เช่นเดียวกับนายวรวัตรเอื้ออภิญญกุล

เพื่อมาคุมยุทธศาสตร์ให้กับไทยรักษาชาติ
บอกว่าแม้จะเคยทำงานกับผู้ใหญ่ของพักเพื่อไทยมานานหลายปี
แต่เมื่อถึงเวลาก็ต้องตัดสินใจออกมาทำนโยบาย
และทำงานให้กับพักนี้
พรรคไทยรักษาชาติเป็นการรวมตัวของคนรุ่นใหม่นะครับ

เราตัดสินใจมาทำพักนี้ด้วยกันนะครับ
เป็นการรวมพลังของเราเองนะครับ
ถึงแม้ว่าเราจะได้แนวคิดในการทำด้านเศรษฐกิจ
เรามองมุมมองของผู้ใหญ่หลายท่านนะครับ
เพื่อที่เรามามองว่าถ้าการพัฒนาประเทศวันนี้
ยังอยู่ในกรอบเดิมอยู่ในวิธีการเดิม

เราจะตกยุคเราจะไปไม่ทัน
ไทยรักษาชาติไม่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณ
แต่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสายตระกูลพืชทั้งหลาย

ทั้งเพื่อไทยเพื่อชาติและเพื่อธรรม
ที่ล้วนมีอดีตสอสอและแก่นำคนสำคัญ
ที่เคยร่วมหัวจมท้ายกับนายทักษิณ
มาตั้งแต่สมัยพักไทยรักไทย
ร่วมเป็นแก่นนำและคุมยุทธศาสตร์ของพรรค
แทบไม่ต้องแปลความหมายกันให้ยุ่งยาก
สำหรับการก่อกำเนิดของคนรุ่นใหม่
ล้วนเป็นสายเลือดของคนตระกูลชินวัฒน์

จึงเป็นการต่อสู้แบบแยกกันเดิน

อย่างเชื่อมั่นในยี่ห้อทักษิณชินวัฒน์

ศิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงาน